คุณผู้ชมคะมิวจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับ
อุ๋ยคือมันไม่ใช่เรื่องเล่าความสนุกสนานอะไรเท่านั้นนะคะมันเป็นประสบการณ์ชีวิตของคนคนหนึ่ง
ใครจะไปคิดคะว่าสะดุดล้มแล้วกัดลิ้นตัวเองลิ้นขาดโอ้โหแต่ไม่ได้หลุดออกจากกันนะคะ
แต่ขาดแล้วคุณหมอเย็บแต่กลายเป็นว่าพอคุณหมอเย็บลิ้นให้ต่อกันเนี่ย
ลิ้นยาวเธอลิ้นยาวกว่าคนอื่นอะเดี๋ยวลองดูว่ายาวขนาดไหนพี่อุ๋ย
มันเหมือนมีรอยต่อแล้วมันยาวขึ้นอย่างเงี้หรอ ไม่แน่ใจว่าทำไมยาวขนาดนั้นเดี๋ยวลองดูค่ะ
พี่ล้มยังไงให้ลิ้นขาด อะเดี๋ยวให้ดูลิ้นก่อน เดี๋ยวหาว่าโม
มึงอย่ากลัวกูนะ ตอนนั้นจำเหตุการณ์ไม่ได้เลยแต่ว่ามีคนเล่าให้ฟัง
ล้มก็คือลงไปปุ๊บอย่างเงี้ยแล้วฟันไอลิ้นอะมันอยู่ข้างนอกอย่างเงี้ย
แล้วก็ฟันบนกับล่างกระแทกอย่างแรงแล้วก็ขาด
แต่ว่ามันไม่ได้ขาดแล้วหลุดออกมาอย่างนี้นะไม่ใช่นะก็คือขาดอย่างเงี้ย
แล้วก็โชคดีมากที่หมอต่อทันก็ด้วยการการต่อลิ้นในครั้งเนี้ย
ก็เลยทำให้เราอะลิ้นอะยาวกว่าคนปกติ
นี่ค่ะ เธอบอกว่าตอนเด็ก ล้มแล้ว กัดลิ้น ตัวเองลิ้น ขาด มาตอบเมนนี้นะ พี่ล้มยังไงให้ลิ้นขาดอะเดี๋ยวให้ดูลิ้นก่อน
เหมือนกับเธอใส่รองเท้าเกี๊ยะค่ะเป็นเกี๊ยไม้
แล้ววิ่งตามคนข้างบ้านแล้วล้ม นี่รอยต่อเห็นไหมคะ
ตรงรอยต่อมันอาจจะเป็นพวกแผลอะไรพวกนี้ใช่ไหมมันก็เลยทำให้
มันเลยยืดออกมา มันเลยยาวเพิ่มออกมาหรือเปล่า
ใช่แต่ยังโชคดีที่มันไม่ได้ขาดแบบหลุดออกจากกันแล้วคุณหมอเก่ง
บอกคุณหมอเก่งมากคือเย็บต่อได้ทันนะคะถามว่าพอพอลิ้นเคยขาดแล้วเย็บ
แล้วลิ้นยาวเนี่ย มัน ประสบปัญหาในการกิน
เรื่องรสชาติเรื่องการพูดอะไรแบบนี้ไหม เธอบอกว่าเรื่องรสชาติเนี่ยนะคะ ครับ
รับรู้รสเปรี้ยวหวานมันเค็มได้ปกติแต่เธอไม่รู้ว่าสิ่งที่เธอรับรู้
ครับมันเหมือนกับสิ่งที่คนอื่นรับรู้เวลากินหรือเปล่า นึกออกไหมคะ
แต่เธอก็เธอบอกเธอก็รู้สึกแหละ เธอก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ในโลกออนไลน์ ครับ
คนก็เข้าไปคอมเมนต์เธอเยอะเลยนะคะว่าไหนโชว์หน่อยลองเอาลิ้นแตะจมูกหน่อย
ลองเอาลิ้นแตะข้อศอกหน่อยหลายอย่างค่ะ นี่นะคะ ครับ สิบสองเซนติเมตรเหรอ
ใช่ค่ะคนไปดูคลิปเธออุ้ยสามล้านกว่า อืม
เธอเลยบอกว่าเธอเป็นเน็ตไอดอลสาวลิ้นยาวที่สุดในประเทศไทย
คนแรกและคนเดียว ใช่ค่ะ แต่สวยนะหน้าตาสวยนะ ใช่ไหม
บอกว่า เออโชว์ลิ้นชัดๆหน่อยได้ไหม ลิ้นคือฟังนะ
มันไม่มีแผลเป็นแล้วค่ะ มันนานมากมาแล้วตั้งแต่เด็กๆนะคะ
แม่บอกประมาณสี่ขวบห้าขวบประมาณนี้ แต่ที่โชว์เนี่ยก็คือโชว์ความยาวลิ้น
มีคนบอกว่ายาวจริงๆไหมหรือว่าใช้เอฟเฟกต์ก็เลยปิดเอฟเฟกต์นะคะ
แล้วก็จะโชว์อีกรอบนึงแล้วพอแล้วได้ไหม อะ
คือน้องเขาบอกว่าบางคนเห็นคลิปน้องแล้วแบบใช้ฟิลเตอร์หรือเปล่าใช้แอปอะไรหรือเปล่ายืดลิ้นเหมือนยืดขายาวอะไรอย่างเงี้ยพี่อุ๋ย
ใช้อะไรยืดหรือเปล่า แต่เห็นน้องเขาลองแลบลิ้นโชว์พี่อุ๋ยจะลองดูบ้างไหม ของจริงเธอบอก ไม่
ไม่น่าจะยาวเท่าน้องเขาจะยาวกว่าปกติสองเซนแต่ว่า เวลาปกติเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ดูผิดปกตินะใช่ไหม
นอกจากเวลาแลบลิ้นออกมาแต่ก็น้องเขาบอกก็อาจจะติดพูดไม่ค่อยชัดนิดนึง
น้องชื่อน้องแป้งนะคะอายุสามสิบสองค่ะทีมข่าวของเราได้คุยด้วยนะคะเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
ก็คือแบบโชคดี จริงๆก็คือแบบโชคดีมากตอนนั้นคุณพ่อ
ทำงานอยู่ที่บริษัทประกันพอดีแล้วเราอยู่โรงพยาบาล
ค่อนข้างนานประมาณเกือบเกือบเดือนเลยอะ จริงๆอะประมาณ สามสี่ วันแรกอะ
ลิ้นมันก็ติดกันแล้วแหละเพราะเป็นลิ้นเด็กอะเนาะแต่ว่าแม่ก็คือกังวลว่าแบบ
กลัวไปอักเสบที่บ้านหรือติดเชื้อในเลือดอะไรประมาณเนี้ย
ก็เลยให้อยู่ยาวเพราะการรักษาของเราอะมันฟรีค่ะ
โชคดีมากอะไรอย่างเงี้ยมีคนแบบใกล้ตัวอะไรอย่างเงี้ย
แบบให้โชว์ลิ้นแบบ ทั้งวันเลยอะแบบว่า ว่าน้องพี่ขอดูลิ้นหน่อยอะไรเงี้ย
พอแบบตอนแรกไม่มีใครรู้ซึ่งตัวเราเองก็ไม่ได้เล่าเรื่องนี้นะ
เพราะว่าเรารู้สึกว่าเออมันก็เป็นเรื่องปกติ
ก็คือทุกคนก็ยาวประมาณประมาณนี้แหละอะไรเงี้ย
แต่เราพอมาเล่าแล้วแบบแลบลิ้นโชว์ปุ๊บกลายเป็นข่าวแบบดังตกใจเหมือนกันค่ะ แต่คุณผู้ชมหลายท่านก็ส่งข้อความมาในเพจ Facebook ไทยรัฐนิวส์โชว์ก็ยังแอบสงสัยว่าใช้แอปหรือเปล่า น้องเขาก็บอกแล้ว เออแต่ก็ต้องโชว์ลิ้นทั้งวันเลยทีนี้